ดาราชายหลายคนเนี่ยตบเท้าเข้ากรมกันเยอะเหมือนกันคุณ
และในปีนี้จะบอกว่าจะมีใครไหมที่ต้องไปผ่อนผัน
หรือจะมีใครไหมที่ขอสมัครใจรับใช้ชาติอย่างหนุ่มพีชพัชระคนนี้
เขาจะเลือกทางไหนติดตามข่าวนี้กันค่ะ
ต้องบอกว่าเตรียมต่อคิวกันเข้ารายงานตัวกันอย่างพร้อมเพลียงนะคะ
สำหรับดาราไทยแล้วก็หนุ่มไทยค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยคือนักแสดงหนุ่มพีชพัชระค่ะ
ปีนี้เขาขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันก่อน
ด้วยเหตุผลว่ากำลังเรียนปริญญาโทอยู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งก็เป็นแพลนที่วางเอาไว้นานแล้วล่ะ
ส่วนตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลเรื่องการเกณฑ์ทหาร
เพราะว่ามองว่าเป็นหน้าที่สำคัญของลูกผู้ชายอยู่แล้ว
ที่จะต้องรับใช้ชาติและส่วนตัวเองค่ะ
ก็ไม่ได้คิดด้วยนะว่าการจับใบดำใบแดง
มันจะเป็นทางออกของทุกอย่างให้มันจบไปถืออย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าใจจริงแล้วพีชเองอยากจะสมัครใจ
เข้ารับใช้ชาติด้วยตัวเขาเองค่ะ

ก็ได้อีกหนึ่งปีฮะใช่

คือเราพอเราเรียนปริญญาตรีมันก็ควรจะต้องเรียนต่อเนอะ

เรียนปริญญาโทวางแผนตั้งแต่เรียนปริญญาตรีเลยฮะแบบ

เพราะว่าคนอื่นเขาทำงานเขาก็เรียนส่วนใหญ่เขาก็เรียนโทรกันแล้ว

แล้วก็คงไปตามกระบวนการของกฎหมายประเทศไทย

ไม่ได้คิดว่าใบดำใบแดงเป็นทางออกของทุกอย่าง

มันยังมีเวลาให้เราวางแผนอีกเยอะครับ
ไม่ได้กลัวฮะมันเป็นเรื่องปกติอะคือ
เพราะว่าเราตัดสินใจเองที่เราไม่ได้เรียนแบบรอดอ.

มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแหละมันก็เป็นเรื่องธรรมดา

แล้วก็ยังมีงานธุรกิจที่ต้องบริหารด้วย
ก็ต้องรอดูเวลากันต่อไปนั่นเองนะคะว่า

ที่สำคัญช่วงนี้มีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะ
ก็ขอต้องแบ่งเวลามาดูแลตรงส่วนนี้ก่อนค่ะคุณ